แหมดูไปนี่ดูคุณสองคน
ดิฉันว่าคุณสองคนต้องเหมือนกับเยาวชนที่เกาหลีใต้

นี่ดูสิคะก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือ

คือติดโทรศัพท์มือถือติดอินเตอร์เน็ตแบบงอมแงมเลย

ทีนี้ก็เลยร้อนถึงพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะคุณผู้ชม
ต้องพาเด็กพาเยาวชนเหล่านี้ไปเข้าค่าย
เพราะฉะนั้นดิฉันจะจูงมือคุณสืบ
แล้วก็จูงมือคุณสุสุภานีเนี่ยนะคะ
ไปเข้าค่ายด้วยเลยมาดูกิจกรรมในค่ายเขานะคะ

นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศภายในค่าย

ต้องบอกว่านี่คือบรรยากาศในค่ายบำบัด
สำหรับเด็กที่เสพติดอินเตอร์เน็ต
แล้วก็สมาร์ทโฟนที่เมืองมูจูเกาหลีใต้ค่ะ

เยาวชนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะคุณ

จากการติดอินเตอร์เน็ต
แล้วก็ติดสมาร์ทโฟนมากเกินไป

ทุกคนจะถูกสั่งเลยบอกว่าห้ามพกโน้ตบุ๊ก
ไอแพทโทรศัพท์เด็ดขาด
แล้วก็ใช้ระยะเวลาอยู่ในค่าย

คนที่เขาติดโทรศัพท์มากติดอินเทอร์เน็ตมาก

รวมถึงต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงด้วย
คือไม่กลายเป็นสังคมก้มหน้าอีกต่อไป

คุณผู้ชมพาไปดูอีกที่หนึ่งก็คือที่จีนนั่นเอง

ดูบรรยากาศสิ คือเยาวชนเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ

ทหารแบบนี้เลยมาถือปืน คือเป็นโครงการพิเศษที่รัฐบาลจีนจัดขึ้นค่ะ เด็กทุกคนที่ถูกส่งมาครับ
ค่ายนี้นะต้องฝึกทั้งเรื่องของระเบียบวินัยสอนเรื่องของศิลปะป้องกันตัว

สามารถใช้เวลากับอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์

แล้วก็อยู่หน้าจอทีวีเป็นยังไงล่ะ
ฝึกกำลังภายในด้วยนี่ ฝึกความเข้มแข็ง พราง ตัวทาหน้าแบบนี้